กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะวี่วอวี่วอหวอมาแล้ว
ถ้าหวอพูดได้นะคงพูดแบบนี้
เปิดทางหน่อยครับเปิดทางหน่อยครับให้ทางหน่อยครับ
คุณไม่จำเป็นต้องพูด วีหว่อแค่นี้ ครับ
ใครในประเทศไทยก็ต้องรู้ว่าต้องหลีกทางให้รถ
ไม่สัญลักษณ์สากลด้วยทั่วโลกก็ต้องรู้ ใช่
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ไม่ใช่แค่นั้น
นอกจากไม่หลีกทางแล้วปื๊ดไปเลยจ้ะปื๊ดอีท่าไหนเอาลองดูค่ะ
มีตายคลิปไปเลยน้องผมเศร้านะ

ผมขอเข้าซอยนู้นก่อนนะพี่นะ ดูคลิปนี้แล้วคนก็เลยถามเออทานโทษพี่รีบเหรอคะ
บอกว่าเสียงไซเรนน่าจะดังพอให้ได้ยินนะ
แต่ทำไมถึงชิงตัดหน้ารถฉุกเฉิน

เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าเก๋งเนี่ยขับรถตัดหน้ารถอาสามูลนิธิ

ก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลท่าสาราที่นครศรีธรรมราชนั่นแหละ
นักข่าวของเราก็เลยคุยกับเจ้าของคลิปค่ะ
สอบถามไปยังคุณเกียรติศักดิ์สุธินนะ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อาสาอยู่ในรถคันนั้น
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าจริงมันเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้เลย
ตอนนั้นผมกำลังจะเอาผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล
เราก็ถามไงว่าผู้ป่วยที่อยู่ในรถป่วยเป็นอะไรยังไง
เขาบอกว่าโอ้คนไข้เนี่ยท้องแก่จะคลอดแล้วน้ำเดินแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยต้องเปิดไซเรนไงจะเอาตัวของคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาล
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่มันยังโชคดีนะ
ที่รถฉุกเฉินก็ไม่ได้เฉียวไม่ได้ชนไม่เกิดอุบัติเหตุ
เอาคลิปนี้มาเตือนไว้คนที่ใช้รถใช้ถนนน่ะ
ถ้าเจอรถฉุกเฉินนอกจากหลีกทางให้แล้วครับ
อย่าไปทำพฤติกรรมตัดหน้าปาดหน้าไปแบบนี้
นะเกิดพุ่งชนกันเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเขาไปส่งคนไข้ไม่ทันนะฮะ